ช่วงนี้เราก็ได้เวลามาอัปเดตดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่กันเช่นเคย

เมื่อวานนี้ถามเป็นแบบว่าเรียกน้ำย่อยไปแล้ว
วันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องของใครที่มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง

วันนี้จะมีเคล็ดลับดีเหรอคะ
ใช่ค่ะจะมีสามปัจจัยนะคะที่จะทำให้คุณเป็นอิสระจากการเป็นหนี้ค่ะ
โอ้โห มันเหมาะมาก

ไม่ได้ไปใช้หนี้แทนคุณนะคะ อ่านะ อ้าว
จะต้องดูสามปัจจัยนี้ก่อนใจเย็น
ค่อยถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าเป็นหนี้เป็นสินหรือว่าการเงินเนี่ยโอ้ติดขัด
อย่าเพิ่งน้อยใจชีวิตตัวเองไป
ให้สู้ต่อไปแล้วก็ดูสามปัจจัยนี้
อย่างแรกก็คือในเรื่องของการทำบุญ

ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ติดขัดในเรื่องของการเงิน
ต้องเติมเติมในเรื่องของบุญเติมกุศลเติมวาสนาอยู่ตลอดนะคะ
ให้คุณเนี่ยทำตามสามขั้นตอนก็คือ

ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของการตักบาท นะคะ
ตักบาทต้องให้ตักบาทในวันเกิดของตัวเองค่ะ
สมมุติว่าเราเกิดในวันอาทิตย์ก็ให้เราตักบาทในวันอาทิตย์
เพราะว่าอันนี้สงฆ์ก็จะส่งผลบุญถึงตัวเราโดยตรง
แล้วก็ตอนที่ใส่บาทเนี่ยให้เราใส่ด้วยอาหารที่มีลักษณะเป็นน้ำ

พวกแกงนะแกงส้มแกงจืด
ที่เป็นน้ำแกงหรือว่าเป็นเครื่องดื่มได้ไหมคะ

แล้วอย่างนี้เราต้องใส่บาทแบบนี้ไปนานแค่ไหนคะหมอไก่

ใส่บาทเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะขั้นตอนที่สอง
ขั้นตอนที่สองนะคะก็คือให้คุณเนี่ยถวายปัจจัยพระ นะคะ
เป็นจำนวนเงินเท่ากับอายุย่าง
โอ้โหคุณชนะจะมีเงินพอไหมเนี่ย
มันจะเท่าไหร่ได้นะน้องใบตอง ถ้าคุณเก้าสิบเก้า

บวกไปหนึ่ง อายุย่างก็คืออายุเราตอนนี้บวกไปอีกหนึ่ง บวกหนึ่ง

ใช่ค่ะตอนที่เราใส่บาทเลย
เราใส่บาทเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็คือให้เราถวายปัจจัยเลยนะคะ

ก็คือหลังจากที่เราเนี่ยตักบาทอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ให้คุณหาโอกาสไปร่วมบุญนะคะ
สร้างห้องน้ำวัดนะคะ
อันนี้ก็คือถือว่าถ้าสมมติว่าใครที่มีปัญหาเรื่องเงินติดขัด
เรื่องอะไรพวกนี้เกี่ยวกับเงินเงินทอง
ขอให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของห้องน้ำวัดซะ
ขั้นตอนง่ายเลยแล้วอย่างนี้มีเรื่องเกี่ยวกับอย่างอื่นด้วยไหมคะ
อย่างที่สองนี่ก็คือในเรื่องของห่วงจุ้ยบ้าน

สำคัญสิคะเพราะว่าเราอยู่ในบ้าน
เวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยแน่นอนว่าบ้านย่อมมีผลกับตัวของเรา
สิ่งไหนที่อยู่ใกล้ตัวเรานะสิ่งไหนที่อยู่กับเราทุกวัน
ย่อมมีผลกับตัวของเราอย่างแน่นอนนะคะ
อย่างแรกเลยนะคะที่เราจะต้องดูก็คือดูตำแหน่งทรัพย์ของบ้าน
ค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าตำแหน่งทรัพย์ของบ้านมันอยู่ตรงไหน อ่านะ จะรู้ได้ยังไง
ให้คุณจินตนาการว่าคุณอยู่ในบ้านอยู่ตรงประตูประตูหน้าบ้านเลย
แล้วก็ให้หันหน้าเข้าหาบ้าน

ใช่ค่ะแล้วก็ให้มองก็คือเป็นแนวทะแยง

แนวทะแยงถ้าสมมติว่าประตูของคุณเนี่ยอยู่ตรงกลางบ้านเลยนะ
ก็คือเขาเรียกว่าตำแหน่งทรัพย์จะมีสองข้างข้างซ้ายกับข้างขวา

ชิดริมซ้ายตำแหน่งลาบก็จะอยู่ด้านขวา
อ่าใช่ แต่ถ้าประตูทิศด้านขวา
ตำแหน่งลาบก็อยู่ด้านซ้ายใช่ค่ะ
ในตำแหน่งนี้นะคะเราควรที่จะเก็บกวาดทำความสะอาดให้ดี
เปิดไฟการเปิดไฟเนี่ยเรียกว่าเป็นการกระตุ้นพลังหยาง

ก็คือให้เราโชคดีในเรื่องของการเงินนั่นเอง
แต่ว่าในมุมนี้เราไม่ควรที่จะปล่อยให้มันมืด
รกสกปรกมืดดำอะไรพวกนี้
ก็จะหมายความว่าเงินทองติดขัด

ทางที่ดีก็คือควรที่จะเคลียร์ในเรื่องของตำแหน่งทรัพย์สินให้ดี
ให้บ้านสว่างในจุดทรัพย์เข้าไว้ใช่ไหมคะ
แล้วอย่างนี้เราต้องมีของนำโชคไหมคะในบ้าน

อาจจะวางเป็นพวกฮกลกซิล

หรือว่าเป็นพวกกระปุกออมสินก็ได้

ใช่ค่ะแต่อย่าใส่เงินเยอะนะเดี๋ยวคนอุ้มไป
ล็อกกุญแจด้วยนะคะ ค่ะ เอาแค่พอประมาณ

บริเวณบ้านนี่สำคัญด้วยไหมคะ

สมมุติว่าภายในบ้านเนี่ยมีแหล่งน้ำ
มีแหล่งน้ำเช่นพวกอ่างบัวอ่างปลาตู้ปลา
ถ้าสมมุติในบ้านคุณไม่มีข้ามข้อนี้ไปเลย
แต่ถ้าสมมุติว่ามีเนี่ยขอให้คุณดูแลในเรื่องของความสะอาดนิดนึง
อย่าให้อ่างปลาบ่อปลาบ่อน้ำสกระปก
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าอ้างป้าบ่อป้ามันสกปรกมันส่งผลหลายอย่าง
อย่างแรกก็คือเงินทองมีปัญหาแล้ว

ถ้าสมมุติว่าน้ำเสียก็คือหมายถึงว่าการเงินมันเสียหาย
อย่างต่อมาเวลาที่น้ำมันเสียมันย่อมมีกลิ่น

เหม็นใช่ไหมคะเวลากลิ่นเหม็นเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนกับแบบชื่อเสียงเสียหาย
และอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเวลาที่เราดมพวกกลิ่นเหม็นนานเนี่ย

ค่ะก็จะเสียทีเดียวสามเรื่องเลย
อย่างนี้พวกรางระบายน้ำนี่มีความจำเป็นไหมคะ
มีผลอย่างมากนะคะหลายคนอาจจะมองข้ามไปในเรื่องของรางระบายน้ำฝน
เพราะว่าบางทีแบบว่าบางคนยังไม่รู้เลยบ้านตัวเองมีหรือเปล่า
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เออนะคะก็คืออย่างนี้ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ารางระบายน้ำฝนของบ้านของคุณเนี่ยมันต่อแล้วก็ไปลงในพื้นที่ของคนอื่น
ก็จะหมายความว่าโชคลาภของเราโอกาสทางการเงินไหลไปไหลไปให้คนอื่นเขาหมด

ท่อให้มันเข้ามาอยู่ในบ้านของเราแต่ก็ลงในท่อระบายน้ำในฝั่งของเรานะ
ใช่ค่ะให้มันอยู่ในบริเวณบ้านของเรา

แล้วนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของทิศทางของโชคลาภด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทิศโชคลาภประจำปีนี้นะคะจะมีสองทิศด้วยกัน

ใช่ค่ะก็จะเป็นทิศตะวันตกและทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ถึงแม้ว่าชื่อมันจะตะวันตกแต่อย่าไปใส่ใจกับชื่อมัน

ในทิศสองทิศนี้เนี่ยเราควรที่จะวางของที่มันมีการเคลื่อนไหว

เอาจักรยานวางได้ไหมคะจะได้เคลื่อนไหวได้

บางคนคิดไม่ออกไงก็เป็นพัดลมแทนอย่างที่หมอไก่บอกก็ได้
แล้วอย่างนี้แปลว่ามีทิศดีก็ต้องมีทิศที่ไม่ดีด้วย
ใช่นะคะทิศที่ควรจะระวังเลยก็คือทิศตะวันออก

ใช่ค่ะทิศตะวันออกเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปขยับขยื่นมัน
หรือว่าไปซ่อมแซมสมมุติว่าใครที่วางแผนว่า

อย่าเพิ่งไปเคาะไปตอกไปเจาะมันนะอย่าเพิ่งไปขยับมันนะคะ

ก็จะหมายความว่าเราจะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน
การเงินเสียหายต้องใช้จ่ายเยอะเป็นหนี้เป็นสิน

อยากรู้จังเลยราศีไหนที่จะปลดหนี้ได้

ก็จะในเรื่องของดวงชะตาก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกัน
ถ้าดวงมาเนี่ยโอ้โหอะไรก็สบายหมด

ก็จะมีสามราศีด้วยกันที่ดวงการเงินเนี่ยโอ้โหโดดเด่นมากเลยนะคะ

ชาวราศีกุมแล้วก็ชาวราศีมีน
ราศีนี้เนี่ยเรียกว่าโอ้โหเงินเข้ามาเรื่อยเลย
มีราศีของน้องใบตองด้วย

แต่เขามีหนี้หลายล้านเลยนะ
คุณผู้ชมก็ลองนำไปปรับใช้กันดูแล้วกัน

ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำยากมากจนเกินไปนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก็ปรับให้เข้ากับความสะดวกสบายของแต่ละคนก็แล้วกัน

ขอบคุณค่ะ นะจ๊ะหมอไก่จ้า